เราติดตามคดีนี้มานาน

ทีนี้ก็ใกล้จะถึงวันที่ตัดสินคดี
แล้วก็ไทยรัฐของเราก็นำเสนอ
ย้อนรอยคดีดังให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างต่อเนื่อง

ปฐมบทคดีน้องชมพู่ไปแล้ว
วันนี้เราจะตามกันต่อไขปริศนาปมตายใครคือฆาตกร
ตัวละครสำคัญในคดีนี้มีใครบ้างไปติดตามกันนะครับ ค่ำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากพบร่างน้องชมพู่ตายเปลือยกลางป่าในพื้นที่อุทยานภูผายน จนเกิดข้อสงสัยตามมามากมาย มีการนำร่างของน้องพร้อม
หลักฐานกางเกงรองเท้าเส้นขนสามเส้นและผมสามสิบหกเส้นของน้องชมพู่ที่ถูกหั่นด้วยมีด
ที่อยู่ในจุดพบศพไปตรวจหาดีเอ็นเอ

แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
จังหวัดอุบลราชธานีออกมาเผยผลชนสูตรครั้งที่หนึ่งว่า
ไม่พบร่องรอยถูกทำร้ายไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ
แต่ไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้
เนื่องจากสภาพศพเริ่มเน่าเปื่อยแล้ว
ในกระเพาะอาหารพบเพียงไข่เจียวข้าวและน้ำส้ม

โรงพยาบาลตำรวจเผยผลชนะสูตรครั้งที่สองว่า

เก็บตัวอย่างของเหลวตรวจหาอสุจิ

ไม่พบร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศ
สรุปน้องชมพู่เสียชีวิตจากการขาดอาหารและน้ำ

พ่อแม่ก็ทำพิธีเผาน้องชมพู่ที่ป่าช้าบ้านกกอก
หลังจากนั้นตำรวจผนึกกำลังตรวจที่เกิดเหตุอีกครั้ง

และรถแบ็คโฮของเล่นจึงเก็บส่งตรวจ

มีการเก็บกระสอบปุ๋ยถุงมือขนสัตว
ที่เจอในรถกระบะส่งตรวจเช่นกัน

ก็เก็บผลปลาส้มหมาที่อยู่ใกล้ชิดน้องชมพู่ตลอด
และขนหมาอีกตัวรวมถึงขนหนูพุก
ขณะที่บ้านน้าแตรน้าของน้องชมพู่
ก็ถูกเก็บขนสัตว์ทั้งบ้านไปตรวจสอบเพิ่มเติม
โดยพยานหลักฐานทั้งหมดถูกรวบรวมไว้ในสำนวน
ซึ่งพนักงานสอบสวนมั่นใจสามารถเอาผิดคนร้ายรายนี้ได้
เรื่องราวของน้องชมพู่ดังไปทั่วประเทศ
สังคมจับจ้องไปที่ลุงพลนายชัยพลวิภาในฐานะต้องสงสัย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติการไทม์ไลน์ตอนเกิดเหตุ

รวมทั้งประเด็นที่เคยเอ่ยปากบอกพ่อแม่น้องชมพู่ว่า
ถ้าอนาคตพ่อแม่ไม่เลี้ยงชมพู่แล้ว

ทั้งหมดกลายเป็นปมมัดตัวลุงพล
แต่ถึงวันนั้นจนถึงวันนี้เจ้าตัวก็ยังยืนยันหนักแน่นว่า
ไม่ได้เป็นคนฆ่าล้านเปอร์เซ็นต์รักชมพู่เหมือนลูกตัวเอง
ทำไมเขาไม่ยอมขึ้นภูเหล็กไฟเลย

แม้กระทั่งไปเชิญดวงวิญญาณชมพู่ลงมาซึ่งมีพระสงฆ์ไปด้วย
ชาวบ้านก็ไป ตาก็ไป
แต่พ่อแม่ไม่ยอมขึ้นไปชมพู่ก็เป็นหลานที่ผมรัก
ข้อสงสัยนานับประการพุ่งตรงมาที่ลุงพลอย่างหลีกไม่พ้น
แม่น้องชมพู่ออกมาแจงเหตุสงสัยในตัวลุงพล

โดยเฉพาะการให้ข้อมูลไม่ตรงกันช่วงน้องชมพู่หาย
และบอกพระว่าน้องชมพู่หายตัวไป
ทั้งที่สดิ้งยังไม่ได้บอกใคร
ซึ่งคนเป็นแม่มั่นใจสดิ้งไม่โกหก
แม่อยากให้ลุงพลออกมาพูดด้วยว่าช่วงสิบสี่นาฬิกาถึง
แม่ชมพู่จะได้ไม่คาใจ
แล้วอีกอย่างนะ ตั้งแต่เผาศพน้องออกจากป่าช้า

มีครั้งหนึ่งที่มาคือตอนที่หมอปลามา

ขณะที่พ่อแบมชาวบ้านที่มีสวนยางพารา

ตอนเก้านาฬิกาสิบห้านาที
เจอลุงพลอยู่ที่สวนยางกำลังกรีดยางและทักทายลุงพล

หลังจากนั้นประมาณ ยี่สิบ นาที

ส่วนลุงพลก็มาแย้งทันทีว่า
แบมจำเวลาผิดยอมรับว่าเจอกันจริง
แต่เป็นช่วงแปดโมงเช้าซึ่งขัดแย้งกัน
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลถูกบันทึกไว้ในสำนวนการสอบสวน
ที่ตำรวจใช้เวลาแรมปีในการสรุปสำนวนส่งฟ้อง
มหลังความตายของน้องชมพู่กลายเป็นปริศนา
ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นข้อสงสัยของคนในครอบครัวและเครือญาติ
แต่บานปลายกลายเป็นการสร้างบรรยากาศในหมู่บ้านกกอก
และสังคมวงกว้างที่ตั้งคำถามใครฆ่าน้องชมพู่
สื่อมวลชนทุกสำนักลงพื้นที่บ้านกกตูมกกอก
เพื่อค้นหาคำตอบจนกลายเป็นข่าวใหญ่ในรอบหลายปี
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ใกล้สิ้นสุดการรอคอย
โมงเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
สารจังหวัดมุกดาหารจะนัดตัดสินคดีลุงพลป้าแตน

ที่จะชี้ชัดว่าบุคคลทั้งสองนี้
จะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่มากน้อยเพียงใด
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน